ปรามยาเสพติดนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ
เจ้าหน้าที่ล่อซื้อและสามารถจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ได้ถึงสองราย
หนึ่งในนั้นเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
พอเจอตำรวจเข้าไปจับกลุ่มแสดงตัวจับกลุ่มเป็นลมล้มพับ

คนที่เป็นลมอยู่นี่คือนางสาวอภิญญาแก้วประเสริฐอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ตกใจจนเป็นลมเมื่อทราบว่าถูกตำรวจเข้าไปจับกลุ่มพร้อมของกลาง
เป็นยาบ้าที่ซ่อนอยู่ในกล่องข้าว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่ชุดปรับปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรภาคเก้าและตำรวจภูธรหาดใหญ่สงขลา
ร่วมกันวางแผนล่อซื้อยาบ้าภายในหมู่บ้านคลองหวะเมื่อวานนี้เอง
จากนั้นตำรวจนำตัวนางสาวอภิญญาไปตรวจค้นที่ห้องพักเพิ่มเติม
อยู่ในถนนคลองเรียนสอง
พบยาบ้าและไอซ์เพิ่มเติมด้วยรวมทั้งอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าหลังจากออกจากงาน
มาค้ายาเสพติดได้สามเดือนแล้วส่วนไอซ์เนี่ยเอาไว้เสพเอง
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันนะคะยังตามไปจับกลุ่มนายสารัชสมโน
อายุสามสิบห้าปีพร้อมของกลางเป็นยาบ้าสี่ร้อยแปดสิบสองเมตร
เขาซุกซ่อนอยู่ในกางเกงชั้นใน
หลังเจ้าหน้าที่ส่งสายเข้าไปล่อซื้อ
และนัดส่งของกันในหมู่บ้านตลาดคลองเตยอยู่ที่หาดใหญ่
ซึ่งนายสหรัฐเขาเคยมีประวัติถูกจับในคดียาเสพติด
และพ้นโทษมาเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
แต่ถูกเพื่อนชักชวนให้หวนกลับคืนสู่วงการค้าใหญ่อีกครั้ง
และถูกจับกลุ่มเป็นครั้งที่สองค่ะ
ขึ้นเหนือไปที่ลำปางนะคะมีการปราบรามยาเสพติดเหมือนกัน
นางสาวสิริลักษณ์ธิรินทรธิรินทรธิรินทองอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกตำรวจภูทรห้างฉัดและชุดปฏิบัติการข่าว
ณฑนทหารบกที่สามสิบสองจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก

พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าอันนี้เยอะนะ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เม็ด
เรื่องต้นนางสิริลักษณ์อ้างว่า
เป็นแค่คนรับส่งยาบ้าให้กับนายวิเชียน
บอกชื่อแค่นายวิเชียนไม่ทราบนามสกุล
แต่ละครั้งนายวิเชียนจะโทรศัพท์บอก
ให้ไปรับยาบ้าตามจุดต่างที่มีคนเอามาทิ้งไว้
ส่วนใหญ่ครั้งละ หกพัน เมตร
เมื่อรับยาบ้ามาแล้วจะเอามาพักไว้ที่บ้านนี่แหละ
จากนั้นนายวิเชียนก็จะสั่งให้เอายาบ้าไปวางตามจุดต่างอีกครั้ง
ซึ่งเธอเองได้ค่าตอบแทน สองร้อย เมตรต่อครั้ง
และถ้าอยากได้เงินก็ต้องเอายาบ้าไปขายเองด้วย
จากการตรวจสอบยังพบว่านายวิเชียนคือตัวการใหญ่ที่เอายาบ้าเข้ามาในพื้นที่ในจังหวัดลำปางและภาคเหนือด้วยนะคะ
ซึ่งขณะนี้หลบหนีหมายจับอยู่ตามแนวชายแดน
แต่ว่ายังมีเครือข่ายอยู่ในพื้นที่เอายาบ้ามาจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนายวิเชียรให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ครับ